คุณผู้ชมและทั้งสองท่านจำคุณยายราตรีได้ไหมครับ
จำได้ จำได้ฮะ ใช่แล้วคุณยายเก่งมากอะ จำได้ใช่ไหม สิบล้อคอกระเช้า
ขับสิบล้อคันใหญ่อะ คราวนี้เกิดอุบัติเหตุ
รถบัสสองคันครับมาเบียดรถของคุณยายที่กำลังขับไปส่งปูนเนี่ยฮะ
แต่ด้วยประสบการณ์และความเก่าครับ คุณยายประคองรถเอาไว้ได้อย่างปลอดภัยแม้ว่าปูนมันจะหล่นจากรถเยอะแยะเลยก็ตาม ค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาครับ
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุกู้ภัยร่วมกระตันยู
รับแจ้งเหตุว่ามีรถสิบล้อบรรทุกปูนซีเมนทำปูนหล่นอยู่
ริมถนนสายสุวรรณสอนสามสิบสามปราจีนบุรีประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีครับ ครับ
แจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยให้มาร่วมกันตรวจสอบ
พอไปถึงที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเห็นไหมฮะโอ้โหถุงปูนเกลือนเลย
เจอคุณยายราตรีร่มไซท่านอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
เป็นคนขับรถสิบล้อชื่อดังนั่งอยู่ข้างรถริมถนนนั่นแหละครับ

เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือคุณยายแล้วก็ช่วยกันขนปูนที่
หล่นอยู่ตามพื้นเกือบร้อยถุงนะครับขึ้นมาไว้บนรถสิบล้อ
ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงถึงจะแล้วเสร็จนะฮะ
คุณยายเนี่ยกล่าวขอบคุณแล้วก็ขึ้นรถขับสิบล้อกลับบ้านเลย
เพราะว่าคุณยายบอกว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไร ใช่
คุณยายมันเกิดอะไรขึ้น

เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ มีรถ บัสสองคัน ก็ขับมา ดีๆแล้ว
ขับแซงรถคุณยายแล้วก็ปาดซ้ายเลย
ก็เลยหักหลบเร็วนะครับ
รถมันเสียการทรงตัวครับแต่สติยังดีคุณยายบอกแบบนั้น
ก็เลยเบรกแล้วก็หยุดรถไว้ได้ทันฮะ
ครับ รถเมล์ รถเอรับพนัก
งานอะ รถบัส เขาแข่งกันมา
เขาแข่งกันมาตอนนี้พอมาถึงทางแคบ
มันไม่รู้จะไปไหนมันก็เบียดเรา
เราขำเรามาดีๆอะมันเบียดเราเราก็กลัวของเราจะเสียหาย
เราก็หลบ หักหลบ

คุณยายเนี่ยพูดคุยกับนักข่าวด้วยความธรรมะทแมงนะ
ชอบว่าคุณยายเป็นหญิงแกร่งเหลือเกิน

คุณยายเล่าแบบไม่ตกใจเลยบอกว่าโอ๊ยแล้วมันเบียดทำไม
พอมารู้สึกตัวอีกทีอ้าวรถยายเอียงแล้วลงข้างทางแล้ว
แต่คือรถไม่ได้พลิกนะคุณรถแค่เอียงลงข้างทาง
แต่ว่าไอ้ปูนสามร้อยสิบลูกที่บรรทุกมาเนี่ย
มันไม่มีข้อกั้นมันก็เลยไหลตกไป
ตรงริมข้างทางแบบนั้นเป็นร้อยลูกเลย
แต่ยายไม่มีทีท่าตกใจถามยายยายตกใจ
ไม่ ยายก็ประคองรถดีๆของยายโอ้สุดยอด
คุณยายท่านเชื่อว่าเหรียญพระพิคเนตที่ลูกสาวให้ไว้เมื่อสิบปีก่อนเนี่ย

ว่าไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็รอดปลอดภัยมาทุกครั้ง
คุณผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อสักครู่เนี่ยสภาพรถอะ

รุ่นหน้ายาวน่ะ ขึ้นข้างอะโหนขึ้นข้างเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยอ่าฮะ
มันหาคนขับยากแล้วนะในปัจจุบัน
แต่คุณยายยังขับได้แล้วก็แม่เป็นเอกลักษณ์ของคุณยายเลยฮะ
คือการสวมเสื้อคอกระเช้าขับสิบล้อ
แต่ยายบอกยายทำมาตั้งแต่สาวแล้วยายก็อยากขับต่อ

อย่างที่บอกขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานประสบการณ์ไม่ธรรมดาจริง

ขับสิ เออ ไม่ขับได้ไง ขับ ต่อ ค่ะ